เขาบอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งฮะ
ทำงานจนเสียชีวิตนะครับ
สุดเศร้าครับคนวงการทีวี

เคยตัดเพาะคงต้องรอให้ตายก่อน

กลายเป็นข่าวสะเทือนใจของคนทำงานครับ

โดยระบุว่าคงต้องรอให้ผมตายก่อนละมั้ง
ที่เบิร์ตเนี่ยต้องมีติดตัวตลอดเวลาคือ

แต่โดยรวมเนี่ยเขาก็แข็งแรงดีนะครับ

แต่เหมือนชายวัยสี่สิบกว่าทั่วไป

ถ้าวงจรชีวิตดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย

ทั้งการทำงานการกินการพักผ่อน

ฟุบไปกับโต๊ะหยุดหายใจขณะยังทำงาน
การเป็นเจ้าหน้าที่จัดผังรายการ

ถ้าผู้บริหารวางโครงสร้างองค์กรอย่างเหมาะสม

ถามว่าแล้วผู้ใหญ่เนี่ยไม่เคยหาคนมาช่วยเบิร์ตเลยเหรอ
นะครับ นะครับ

แต่ส่วนใหญ่เป็นการโยกคนจากแผนกอื่นนะครับ
เพราะต้องการกดดันให้คนนั้นเนี่ยลาออกครับ

ไม่ใช่การส่งคนมาช่วยเหลือให้งานมีประสิทธิภาพจริง
คนที่ทำงานในองค์กรนี้มานานเนี่ยจะรู้ว่า
พี่เบิร์ตเป็นคนเงียบสุภาพเรียบร้อย

อาจจะเป็นเพราะบุคลิกที่เขาเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เลยทำให้เบื้องบนเนี่ยไม่เคยสนใจใยดี
ศักดิ์แต่ว่าโยนงานให้ทำโครมโครมโครม
เพื่อนที่เคยร่วมงานกับพี่เบิร์ตแทบทุกคน
เนี่ยล้วนแต่เคยได้ยินเบิร์ตพูดเชิงตัดเพราะว่า

อืมก็คงจะจริงอย่างที่เบิร์ตว่า

ไปย้อนอ่านโพสต์ก่อนหน้านี้ได้นะครับ
นี่นะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ
ครอบครัวของคุณเบิร์ตแล้วก็รวมถึงองค์กรหน่วยงานที่

ก็คือฟุ๊บแล้วก็บอกเห็นเขาบอกว่า

ยาวข้ามไปแบบกลางคืนอะ

คือมิ้นเห็นตั้งแต่เช้ามิ้นเห็นคนแชร์โพสต์นี้เยอะแบบเยอะมาก
แล้วความเราแบบเราทำงานทีวีกันอะ

การนอนเนี่ยการนอนกับความดันเนี่ยลูก

แล้วหลายคนก็ไปกันโดยไม่รู้ตัวมัน
ทุกวันนี้การจากลามันไม่ได้บอกก่อนนี่
ว่าร่างกายเราเหนื่อยแล้วนะเราอะไรแล้วนะ

อายุก็ไม่คืออย่างตอนนั้นที่มันมีข่าว

ใช่พวกนักธุรกิจที่แบบไฟแรง

เวลามันชัดดาวน์ปุ๊บก็ตัดภาพดับแล้วก็ไป
มิ้นบอกน่าจะดีที่สุดนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา